คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปงัดสถูปที่เก็บอัฐิคนตาย
เอาทั้งโกรธเอาทั้งกระดูกเอาทั้งเหรียญปากผีไปที่ศรีสะเกดนะฮะ
ล่าสุดจับได้แล้ววันนี้ตำรวจนำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพชาวบ้านญาติญาติที่รู้ข่าวไปดูแล้วก็โอ้โหทำใจไม่ได้
รุมประชาธรรมถึงสองรอบทีเดียวฮะ
นี่ตำรวจต้องห้ามแบบนี้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันนี้แหละครับ
คุณผู้ชมนะฮะที่ทางด้านของวัดบ้านเขวกศรีสัจจันทร์นะครับ
ที่ศรีสะเกดคนร้ายเนี่ยคือนายเกรียงไกรปิ่นมณีอายุยี่สิบห้าปี
ตำรวจจับได้แล้วก็นำตัวไปทำแผนนะฮะ
ทีนี้เนี่ยพอจับได้เนี่ยชาวบ้านเขารู้ข่าวก็ไปมุงดูแน่นอนนะฮะ
ด้วยความโกรธแค้นมาทำกับกระดูกของคนตายอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
บอกขโมยไปเนี่ยเพราะคิดว่าเป็นทองเหลือง
ไปทำอะไรมา ไอ เอาไปมันไม่ได้เหรียญอะไรหรอกครับ ตรงนี้นะครับ เมาอะไร เมาอะไรจะจงเมาอะไร ไม่ได้

เห็นมันเหลื่อมๆเฉยๆครับ เห็นมันเหลื่อมๆอะครับเหมือนแบบเหมือน เห็นมันอะไรนะ
ทองเหลืองเนี้ยครับทองเหลืองมันส่องอะครับ

ไม่ได้เอาทองเหลืองครับไม่ได้จงใจเอาอะไรหรอกครับ
ผ่านมาแล้วเห็นพอดีผมก็เลยจอดแวะดูอะครับ

จริงก่อเหตุมาบ่อยนะ
เขามีฉายาด้วยเพชรเชียงคานจอมจนหมาไม่เห่า
เพราะว่าไปก่อเหตุที่ไหนหมาไม่เคยเห่า
ขนาดนั้นเลย อย่างนั้นเลยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่จอมขมังเวทนะครับคุณผู้ชม
ประวัติเขาเขาบอกว่าเขาเคยถูกไฟช็อตแล้วก็นอนเป็นเจ้าชายนิทามาหลายเดือน
พอฟื้นมาก็เนี่ยฮะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปก้าวร้าวชอบลักเล็กขโมยน้องสุดท้ายก็มาขโมยพวกโกรธเก็บอัฐิไปนะฮะ
เทกระดูกเขารวมกันหมดอะโกรธแค้นนะครับทุกผู้ชมครับเรื่อง